ส่วนสภาพอากาศที่พื้นที่อำเภอดอยสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตอนนี้เขาบอกว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่รอที่จะเดินทางไปยังเกาะสมุยค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มกันค่ะ

อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อากาศนั้นค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งแต่สักพักไม่ถึงห้านาทีนะครับ
ก็เริ่มก่อตัวแล้วก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ด้านซ้ายมือของผมนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย
ซึ่งทุกคนนั้นก็ยังคงมั่นใจกับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ
เนื่องจากว่านี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของอิทธิพลของปลาบึกนะครับ
ส่วนบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ

ทั้งรถยนต์รวมไปถึงผู้คนนะครับ

เนื่องจากว่าปพยังไม่มีคำสั่งให้

เนื่องจากยังเกรงว่าจะได้รับผลกระทบ
จากอิทธิพลของพายุปลาบึกนะครับ
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเองนะครับ

คลื่นลมในท้องทะเลนั้นก็มีไม่สูงมากนักนะครับ
เป็นเหมือนกับสภาพทะเลในช่วงปกติ
มีเพียงบางส่วนบางเวลาบางชั่วขณะเท่านั้นนะครับ
ที่จะมีคลื่นลมแรงนะครับ

ขณะนี้ก็พบว่ามีฝนตกกระจายอยู่ทั่วบริเวณนะครับ
โดยเฉพาะในตำบลดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ครับ
และผมก็ยังคงปักหลักรายงานอยู่ที่อำเภอดอนศักดิ์นะครับ

รายงานจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทุ่มด้วยนะคะ สภาพอากาศแปรปรวน เพราะว่าตอนแรกยังรายงานว่าเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติกลับไปอีก ทีนึงกลายเป็นมีฝน ตกแล้ว และช่วงนี้คือมันเป็นช่วง high season นักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างเยอะใช่ค่ะ อืม